ว่าจะไม่ครบสามยกครับเอาอีกแล้วครับ
พยัคฆ์ โอ้โห เอาละครับกรรมการณัฐวุฒิสุขานับครับ โอ้โหหกแล้วครับยังไหวอยู่นะครับยังพยักหน้าอยู่นะครับ

ช้างศึก เอาละครับนี่แหละครับอย่างที่ผมเตือนท่านผู้ชมไปครับโอ้โหแลกกันหนักๆแบบนี้ครับ
วงในมาฟันด้วยศอกขวาพยายามจะเช็คบินให้ได้ครับช้างศึก
เอาละครับมาเป็นชุดเลยครับ
โอ้นี่ครับไม่ไหวแล้วครับ
โอ้โหหน้าปักพื้นเลยครับทางด้านพันพยัคฆ์
โอ้และเช็คบินไวครับ
โอ้วันนี้เป็นความเด็ดขาดของนักชกรุ่นพี่ครับช้างศึกสมลเพชรบูรณ์
โอ้โหมันไปพลาดเอาช็อตเดียวเท่านั้นครับ

นี่ครับโอ้โหโดนก่อนนะครับจังหวะซ้ำดอกสองมันเมาอยู่นะครับ
นี่ครับหมัดขวาครับทิ้งตรงเข้ามาแล้ว ปั้งเข้ามาอีกทีครับโอ้โห สะเทือนเลยครับ
ขนาดบังอยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วนี่ครับซ้ำเข้ามาด้วยศอกขวา
แล้วกระแทกเข้ามายัดเข้ามาอีกทีด้วยกำปั้นและเข่า
ปังเข้าไปครับโอ้ นี่ครับหน้ากระแทกพื้นเลยครับนี่ครับศอกขวาก่อนครับ
แล้วก็ซ้ำเข้ามาดาบที่สองเติมดาบที่สามด้วยเข่าและนี่ครับโอ้โห
หมัดและเข่าตามมาอีกชุดครับ โอ้ปิดเกมไวครับอีกไม่กี่วินาทีจะหมดเวลายกแรกแล้วนะครับ
แต่ต้องบอกว่าพลาดไปโดนนับแรกก่อนทำให้เกมนั้นเปลี่ยนครับ
ช้างศึกสพล.
ชรบูรณ์